ฟุตบอลไทยกันบ้างนะครับเมื่อวานนี้เกมไทยลีกก็มีหลายคู่ลงแข่ง
ขันนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเองก็ยังสามารถเป็นจ่าฝูง
ต่อไปได้นะครับบุกไปเอาชนะลำปาง เอฟ ซี นะครับก็
ทำให้หนีชมบุรี เอฟซี ไปสี่คะแนนแล้วนะครับหลังจากที่ฉลามชนนั้น
ทำได้เพียงบุกไปเสมอเชียงรายนะครับ ฟุตบอลไทยลีกเมื่อวานนะครับ
ก็ถือว่าเป็นคู่สำคัญเหมือนกันบุรีรัมย์บุกไปเยือนลำปางนะครับ
ช็อตนี้เปิดมาครับแล้วหม่งสุดท้ายบอลไปโดนสุพนัทเหมือนตาครับ
เข้าไปนาทีสามสิบแปดครับบุรีรัมย์นำหนึ่งศูนย์ ช็อตนี้มาต่อเนื่องครับ
ได้หม่งเรียบร้อยเลยครับโดยทางดุมบูย่า
บุรีรัมย์ก็หนีเป็นสองศูนย์ นาทีเจ็ดสิบห้าครับ
บอลเปิดอีกแล้วครับยิงไม่ดีสุดท้ายมาเข้าทางคาวสิทธิ์ครับ
ก็ถือว่าหม่งโล่งๆเข้าไปนะครับจบเกม
บุรีรัมย์บุกชนะลำปางสามต่อศูนย์ครับ อีกคู่หนึ่งนะครับ
ชลบุรีบุกไปเสมอเชียงราย หนึ่งหนึ่ง ครับ เกมนี้เชียงรายนำก่อนนะครับ
หนึ่งศูนย์ จากจังหวะนี้ครับได้หม่งจ่อ
ฟิลิเป้อโมริมนะครับนาทีสี่สิบสอง
ก่อนที่ชลบุรีครับจะมาตีเสมอจากทางพนุพงศ์พลซาครับ
ยิงจ่อๆเข้าไปครับทำให้ฉลามชลก็ไร้ชัยในลีกสี่เกมติดครับ
ผ่านไป สิบสอง นัด บุรีรัมย์นำจ่าฝูงมี สามสิบ แต้ม
ตามด้วยชลบุรีครับ ยี่สิบสี่ แต้ม ผลคู่อื่นนะครับ
บีจีปทุมก็บุกไปถล่มนครราชสีมา สี่ต่อศูนย์
แล้วก็สุโขทัยชนะโปลิศเทโลหนึ่งต่อศูนย์ ส่วนคู่ที่น่าสนใจวันนี้ครับ
ขอนแก่นยูเนเต็ดทีมอันดับสิบสี่จะเปิดบ้าน
รับการมาเยือนของเมืองทองยูเต็ดทีมอันดับเก้านะครับ
เวลาห้าโมงครึ่งนะครับลงแข่งขันคู่แรก
คาดกันว่าคู่นี้ในสนามแตกแน่นอนนะครับเพราะว่ารายงานตามข่าวเนี่ย
ชาวจังหวัดขอนแก่นจะแห่เข้ามาชมเต็มความจุเลยนะครับ
ขอนแก่นเองจะประเดิมกุญสือคนใหม่อย่างทาง
แปดนัดเกมนี้ไม่มีนักเตะติดโทษแบนนะครับ
สามเกมหลังสุดอัดไปสิบเจ็ดลูกครับ
ไม่มีนักเตะติดโทษแบนต้องเช็คฟิสซาดอร์มิซาเยฟ
พิชาอุทรานะครับแล้วก็เฮลลี่อานิเยนะครับ
ผลงานในไทยลีกฤดูกาลที่แล้วเลกแรกเมืองทองชนะขอนแก่น สามหนึ่ง ครับ
เลขสองขอนแก่นชนะเมืองทองสองต่อหนึ่งนะครับ
คู่อื่นในวันนี้นะครับ สิบแปดนาฬิกาหนองบัวพบประจวบครับ
สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีแบงคอกพบลำพูน
แล้วก็สิบเก้านาฬิการาชบุรีพบกับการท่าเรือ
ไปดูไทยลีกสามเมื่อวานนี้นะครับโซนตะวันตกเมื่อวานนี้
คู่อ่างทอง เอฟ ซี พบกับสมุทรสงครามนะครับ ตอนแรกเนี่ยเหมือนจะแข่งขันไม่ได้นะครั
เพราะว่าปัญหาน้ำท่วมรถวิ่งเข้าไม่ได้นะครับ
เจ้าบ้านก็จะไม่แข่งขันแล้วก็จะแข่งขันแบบปิด
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เปลี่ยนให้เข้าชมได้นะครับ
ทางฝ่ายจัดการแข่งขันก็เนี่ยครับตามภาพเลยครับ
จัดเรือไว้รับส่งแฟนบอลเข้าไปสู่สนามครับ
รวมทั้งบรรดานักเตะก็ต้องนั่งเรือเข้าไปนะครับ
เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยทางขาดเข้าสู่สนามไม่ได้นะครับ
สุดแล้วสุดท้ายแล้วการแข่งขันผ่านไปด้วยดีครับ
ก็มีแฟนบอลสองฝั่งตรงข้ามเนี่ย ตามเข้าไปเชียร์นะครับจบลงที่เสมอหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ส่วนการเตรียมทีมอุ่นเครื่องของทีมชาติไทยนะครับในช่วงเดือนธันวาคมก่อนศึกชิงแชมป์อาเซียนโดยมีทางสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับมีแผนว่าทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยจะมีเกมอุ่นเครื่องสองนัดก่อนลงแข่งขันในศึกอาเซียนคัพนะ
ในช่วงปลายปีนี้ ล่าสุดครับนายพาทิตสุภพงศ์เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลยืนยันว่าการจัดแมตช์อุ่นเครื่องลงตัวเรียบร้อยแล้วครับคือมีแมตช์แน่นอนทั้งชุดใหญ่แล้วก็ ยู ยี่สิบสาม นะครับรวมกันสี่แมตช์โดยสี่
ก็จะแข่งขันช่วงเดือนธันวาคมนะครับในช่วงต้นเดือนชุดใหญ่มีโปรแกรมสองแมตช์ครับ
ได้เตะกับทีมชาติแน่นอน ยู ยี่สิบสาม ก็แข่งสองแมตช์เช่นเดียวกันนะครับ
เตะกับทีมชาติเช่นเดียวกันแต่คาดว่าทีม ยู ยี่สิบสาม เนี่ยจะเตะแบบปิดหนึ่งแมตช์
รอประสานงานกับโค้ชทีมคู่แข่งครับ ทั้งนี้จะมี หนึ่ง วันครับที่เตะต่อเนื่องกัน สอง คู่
ชุดใหญ่กับ ยู ยี่สิบสาม เนี่ยจะแข่งขันกันที่สนาม บี จี Stadium ครับส่วนทีมชาติที่จะมารอแข่งขันกับไทยนั้นเนี่ย
ตอนนี้รอแค่เรื่องของเอกสารทีมเดียวครับก็จะเรียบร้อยหมดแล้วแล้วเตรียมจะประกาศ
อย่างเป็นทางการว่าจะเป็นทีมใดครับโดยจะเป็นทีมในย่านเอเชียแล้วก็อาเซียนที่บินมาโดนแข้งนะครับ